รายการตลอดข่าวของเราก็นำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง
ก็วันนี้ถือว่าเป็นเริกงามยามดีแล้วกัน
ก็รวบรวมมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีพิธีกรรมโบราณอะไรแบบไหนกันบ้าง

หลากหลายความเชื่อโบราณที่ถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น
ทำให้เกิดพิธีกรรมทางความเชื่อความศรัทธาที่แต่ละท้องถิ่น
ก็จะมีวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไป
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมพิธีกรรมทางความเชื่อ

ไปเริ่มกันที่พิธีเสริมชะตากับพิธีเสริมดวงขอตาหลวง
ลาเลอาเมจาโกโอเวแพอาเมดอโกโอเวกาเปเลกาติกาปะเชียโค
นี่คือพิธีเสริมดวงขอตาหลวงของสำนักพิธีกรรม

พิธีนี้ทำขึ้นเพื่อเสริมดวงต่อชะตาชีวิต
และปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
และจะเรียกโชคลาภและสิ่งดีเข้ามาให้กับผู้ทำพิธี
ซึ่งพิธีการเสริมดวงนี้ก็เป็นความเชื่อของคนไทย
เชื่อมโยงโหราศาสตร์เข้ากับดวงชะตาชีวิต
การทำพิธีเสริมดวงต่อชะตาก็เป็นอีกหนึ่งหนทาง
ที่คนไทยเชื่อว่าทำแล้วจะช่วยผ่อนร้ายให้กลายเป็นดี
อีกหนึ่งพิธีกรรมหาดูยาก
นั่นก็คือพิธีโกนจุกที่มีมาตั้งแต่โบราณ
นี่คือพิธีโกนจุกที่มีมาตั้งแต่โบราณ
โดยเชื่อกันว่าที่ต้องมีพิธีนี้ก็เพราะเนื่องจาก
หากเด็กที่เลี้ยงยากไม่สบายบ่อย
ทำยังไงก็ไม่หาย
การไว้จุกเพื่อเป็นเคล็ดก็จะทำให้หายเจ็บไข้

เมื่อถึงช่วงอายุ เจ็ดถึงสิบสาม ปี
จุกออกและจัดพิธีให้ใหญ่กว่างานบวชสามคืนสี่วัน
วันแรกจะมีการแห่เด็กที่ไว้จุกหรือเรียกว่ากุมาร
พร้อมมีวงมโหรีปีภาษร้องรำเพลงกันตรึม
ภาษาพื้นบ้านของชาวไทยเชื้อสายเขมรประกอบพิธี
พอรุ่งเช้าจะนำกุมารไปทำพิธีโกนผมที่วัด
จากนั้นพระจะสวดและจะทำพิธีตัดผมอาบน้ำให้กุมาร
แล้วนำกุมารมาสวดสมโพธิตักบาทผูกแขนเรียกขวัญ

พิธีนี้ทำขึ้นเพื่อให้พ่อแม่มีขวัญกำลังใจในการเลี้ยงลูก
และเพื่อให้ลูกได้นึกถึงว่าตนโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว
พิธีกรรมโบราณหาดูยากอีกหนึ่งพิธีก็คือแห่ผีโรง
พิธีกรรมที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นั้นมีชื่อเรียกว่าแห่ผีโรง
ซึ่งเป็นพิธีโบราณที่สืบทอดกันมานาน

ซึ่งการจัดพิธีกรรมนั้นจัดขึ้นเพื่อสืบทอดประเพณี
นำผีโรงไปขึ้นศาลใหม่หรือบ้านใหม่
นำผีโรงไปรักษาโรคเหนือธรรมชาติเป็นต้น
ซึ่งผีโรงนั้นก็เปรียบเสมือนผีบรรพบุรุษ
ที่คอยคุ้มครองคนเชื้อสายมอนตั้งแต่เกิด
โดยในการทำพิธีก็จะมีพ่อหมอหรือแม่หมอเป็นคนท่องคาถา
และฟ้อนรำดาบนำขบวน
โดยจะฟ้อนรำจากบ้านคนที่ต้องการทำพิธี
ไปจนถึงลานทำพิธีใหญ่แล้วจะประกอบพิธีกรรมจนจบ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นพิธีกรรมความเชื่อนะ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย